สวัสดีค่ะ Express News สิบสี่ นาฬิกา
เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะตำรวจภูธรพรหมคีรี
ได้รับตัวนายเสกโลโซมาจากสนคันนายาว
โดยมีทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ ลงพื้นที่ติดตามตลอดการเดินทาง
ติดตามรายงานจากคุณระวีการผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
นานกว่าหกชั่วโมงแล้วนะคะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงขับรถ
ติดตามรถตู้นะคะของตำรวจสพพรมคีรีค่ะ
ที่ได้เดินทางมารับตัวเสกโลโซตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
ซึ่งขณะนี้รถตู้นะคะก็ได้ ขับอยู่บริเวณด้านหน้า
ของรถทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั่นเองค่ะเพื่อที่จะนำตัวเสกโลโซนะคะ
ไปดำเนินคดีหลังจากก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
โดยรถตู้นะคะที่เดินทางมารับเสกโลโซนั้นล่าสุดขณะนี้นะคะ
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ารถนะคะอยู่ด้านหน้าของรถทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยค่ะ
แล้วก็เราก็ได้ตามติดมาต่อเนื่องเลยนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะรถก็ได้เดินทางเข้าสู่พื้นที่ของอำเภอบางสะพาน
จังหวัดประจวบคิริขันแล้วนะคะแล้วก็คาดว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ
ก็จะ ผ่านเข้าสู่บริเวณของพื้นที่จังหวัดชุมพรค่ะ
โดยตลอดเส้นทางนะคะทีมข่าวก็พยายามขับรถติดตามมาเป็นระยะนะคะ
ที่มีเสกโลโซนั่งโดยสารอยู่ด้านในนะคะ
ก็ได้มีการจอดพักรถหนึ่งครั้งนะคะภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะ
บริเวณทางผ่านมาจากพื้นที่พระรามสองโดยใช้เวลาในการจอดพักรถประมาณสามสิบนาทีค่ะ
ก่อนที่จะเดินทางออกมาถึงบริเวณ พื้นที่ของอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ซึ่งตลอดเส้นทางนะคะสภาพอากาศนะคะก็ถือว่า อำนวยพอสมควร
แล้วก็สามารถเดินทางได้อย่างคล่องตัว
ค่ะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของปริมาณรถเล็กน้อยนะคะ
ที่สำคัญค่ะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีนะคะก็จะเห็นว่ารถของตำรวจก็ใช้ความเร็วพอสมควรนะคะ
ซึ่งทีมข่าวก็ต้องใช้ความเร็วในการขับรถติดตามเช่นกันค่ะ
โดยขบวนรถตู้นะคะมีสองคันด้วยกัน
ค่ะคันแรกนะคะก็เป็นรถของสพพรมคีรีนะคะที่มีตำรวจชุดสืบสวนนะคะหกนายค่ะ
คุมตัวนายเสกโลโซพร้อมกับแฟนสาวอยู่ภายในรถนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคันก็เป็นรถติดตามของตำรวจเช่นกัน
โดยคาดว่าหลังจากนี้นะคะอีกประมาณหกชั่วโมงนะคะ
ตำรวจก็จะนำตัวเสกโลโซเดินทางไปถึงสพพรมคีรี
จังหวัดนครศรีธรรมราชในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะคะถึงยี่สิบนาฬิกาของค่ำวันนี้ค่ะ
เพื่อที่จะส่งตัวเสกนะคะดำเนินคดีสามข้อหาด้วยกันนะคะ
คือมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
รวมไปถึงข้อหาพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และข้อหายิงปืนในเมืองหมู่บ้านที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
จากกรณีที่ได้ก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าสิบนัดนะคะภายในงานคอนเสิร์ตที่วัดเขาขุนพนม
เมื่อกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ซึ่งณเวลานี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังคงเกาะติด
แล้วก็ขับรถตามขบวนของรถตู้ที่นำตัวเสกเดินทางไปพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็จะรายงานกลับไปยังสถานีตลอดช่วงข่าวค่ะ
ระวิการแก้วิจิตรายงานค่ะ